พูดถึงลูกทุ่งสุดแซ่บต้องยกให้กับกระแตอาสยามนะคะ
คนอะไรทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ยกเอาพริกสิบล้านเมตรมันก็ยังไม่สาแก่ใจคุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเจอตัว
ก็เลยขอหมุนตัวโพสต์เซ็กซี่จิกกล้องแทบแตกให้ดูสักทีนึง
บอกว่าเรื่องเซ็กซี่เนี่ยนะเป็นภาพที่ติดตาติดใจใครหลายคนไปแล้ว

ถ้าเกิดว่าจะมีโทรศัพท์โทรมา
ก็จะเจอแต่ชายหนุ่มส่งข้อความมาแปลก
ขอเลี้ยงดูเป็นภรรยาขอมีอะไรด้วย
และหนักสุดก็คือส่งรูปอวดของลับกันจะไปเลยค่ะ
เอาไปฟังเสียงกระแตกันหน่อยค่ะ

แบบทั้งจิตแล้วก็แบบทั้งมาขอ
แบบเป็นแบบจ้างเป็นเมียอะไรอย่างนี้เลยนะ

บางคนแบบมาแบบชาวต่างชาติก็มี
ส่งรูปของลับอะไรก็มา
จริงแล้วแต่เป็นคนที่แบบโชคดีคือมีผู้จัดการคอย สแกนอยู่
พออันไหนเจอของลับปุ๊บนางก็จะแบบพี่เต้ ว้าว
เออมันไม่ถึงมือน้องแตคนเดียวหรอกนะ
ไปถึงมือหลายคนจะส่งอะไรก็ระวังหน่อย
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่กระแตขอเคลียร์

หลายคนเอาไปเมาส์ว่ากระแตอาสยามหน้าเบี้ยว
งานนี้เธอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐทีเดียวเลยว่า

เป็นเพราะว่าเดือนที่แล้วเธอไปฉีดโบท็อกมา

แต่ปรากฏว่าแก้มกลับตอบลง

ถึงขั้นต้องเอาใดเป่าผมมาเป่าหน้าทุกวัน
เพื่อให้โบท็อกมันคลายไวค่ะ
จริงหนูเป็นคนที่มีแก้มแล้วก็เป็นคนหน้าบานหน่อย
แต่ด้วยความที่คิดว่าถ่ายละคร

เอ้าหน้าตอบ นี่ไม่ชอบ

เป่าจื้อให้มันคลาย

มันเป็นการมัดกล้ามเนื้อให้หน้ามันดูตอบลง

ฉันน่ะสนิทใช้เหมือนกันใช้ใดเป่าผมเป่าหน้าเหมือนกันทุกวันเลย

เป็นกำลังใจให้ขอให้หน้าเข้าที่ตามที่อยากได้จริง